ส่วนผู้หญิงคนนี้ที่สงขลาคุณผู้ชม ค่ะโอ้โหสถานการณ์ไม่ดีเลยครับ
นอนอยู่ในห้องกำลังหลับเลยค่ะ
แล้วรู้สึกเหมือนกับมีใครมากอดตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อน ครับ
ลืมตาดูปรากฏว่าไม่ใช่เพื่อน
เป็นใครก็ไม่รู้ค่ะเป็นชายแปลกหน้าเข้ามาในห้อง
มากอดเฉยเลยค่ะ โอ้โหเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะโอ้น่ากลัว
แต่ว่าเธอมีสติมากก็เลยรอดมาได้หุดหวิด
ตามดูกันหน่อยค่ะนี่คือกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้
นี่คือคนร้ายค่ะ รูปร่างผอมสูงประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้านี่แหละนะคะ
ท้ายทอยเนี่ยสักเป็นรูปตัวเลขไทยและสวมหมวกแก๊ปก็เข้ามาในหอพักนี่
ทำทีถือสิ่งของเหมือนเป็นคนอยู่หอพักแห่งนี้
คือผู้เสียหายเขาจำหน้าได้ชัดเจนนะคะ

คนร้ายเนี่ยเสร็จแล้วเข้ามาแล้วก็ไปงัดประตู
บุกเข้าไปในห้องพักของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอยู่ชั้นสอง
จะไปทำอะไรก็ไม่รู้ก็คือเข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายนั่นแหละนะคะ
แต่ผู้หญิงขัดขืนจนรอดมาได้
นี่คือช่วงเวลาถ้าดูตามกล้องก็คือประมาณตีสี่กว่า
ใกล้จะตีห้าของวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมา

ประมาณตีห้ารู้สึกตัวเหมือนมีคนมานอนกอด
ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนกลับมาแล้วมันมากอดเรา
แต่คิดอีกทีเพื่อนเราไม่เคยนอนกอดเรานะ
ก็เลยหันไปมองหน้าโอ้โหคราวนี้
มันไม่ใช่แล้วค่ะมันเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ
คนร้ายเนี่ยพยายามจะข่มขืนเธอเธอก็เลยขัดขืนต่อสู้
แต่สุดท้ายตั้งสตินะคะแล้วบอกคนร้ายบอกขอเข้าห้องน้ำก่อน

คราวนี้พอเปิดไฟปุ๊บเห็นหน้าชัดเลย
เนี่ยค่ะว่าคนร้ายหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
พอคนร้ายเห็นเปิดไฟก็เลยรีบวิ่งหนีค่ะ

ก็คือคนนี้แหละค่ะพฤติกรรมก่อนจะเข้าไปในห้องมันเป็นแบบนี้
จับภาพได้ชัดเจนเลยจับภาพชัดเจนเลย

ผู้กำกับสภ.หาดใหญ่บอกว่าสั่งพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตามจับได้ในที่สุดค่ะคุณบุ๊ค
เนี่ยค่ะไปจับได้คือนายสัตยาพราวพงพันธ์หรือนายลูกชิ้น
ไปจับได้ตอนที่กำลังแหมเดินเที่ยวอยู่ที่ตลาดคอมเพล็กซ์
ผู้ต้องหาอ้างว่าบอกไม่ได้ไปข่มขืนจะเข้าไปหาของกิน
เข้าไปหาของกินอะไรบนเตียงล่ะคะ

เขาตื่นมาก็ตกใจก็เลยวิ่งหนีนี่ค่ะ
ผมก็ คำคำไม่ไม่หาไม่เจอก็ทีนี้พอสักพัก
ดูเรื่องนี้แล้วก็สะท้อนไปถึงเรื่องความรัดกลุ่มนะคะของหอพักต่างว่าคนนอกเข้าไปได้อย่างไร
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยประตูของห้องพักด้วยนะคะมันอาจจะต้องมีกรอนที่ล็อกด้านในอย่างแน่นหนาอีกสักชุดหนึ่งหรือเปล่า
นะคะ ที่เหมือนเข้าไปได้ง่ายนะขึ้นชั้นสอง

ตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะค่ะเป็นสีม่วง
ก็แจ้งสามข้อหาเลยเสพยาเสพติด
นาจารย์โดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนค่ะ ครับ